มันก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัวนะพ่อ
โมโหโมโหเลยที่ลูกสาวแอบ ไปมีลูกเออ
แล้วพ่อโมโหพ่อด่าลูกสาวใหญ่เลยนะ
จะไม่เลี้ยงแล้วจะไม่สนใจเลย
แต่พอลูกสาวเอาลูกมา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

คนเดียวยังเอาไม่รอดทำไมทำอย่างนี้ ต่อไปอะ ถ้ามึงมีอีกแล้วจะโดนแน่ถ้ามีอีกพอจะให้ชื่อน้ำแดงอันนี้ชื่อน้ำเงิน ผมเริ่มไม่พอใจ
คุณพ่อจะมาพูดกับหลานตัวน้อยเสียงดังแบบนี้ไม่ได้

เห็นหน้าหลานรักหลาน
คุณผู้ชมหมาหัวเน่ามันเป็นแบบนี้

กลายเป็นว่าพ่อไม่สนใจลูกสาวแล้ว
ระวังลูกสาวโดนตัดหางปล่อยวัด

นี่แหละค่ะโอ๊ยคือเจ้าตัวสีน้ำตาลตัวนี้เนี่ย
น้องหมาเนี่ยนะคือมันไปเที่ยวนอกบ้าน

พ่อก็ทำเนียนดุเลยแต่ดุแค่ไหน
ด้วยความรักก็รักหลานเหลือเกิน
น้อง น้ำเงินตัว จิ๋วนั่นน่ะนะ มีแต่ทางมันหา

แซวพ่อแซวพ่อแบบหมายหัวแล้วหนึ่ง

นี่คุณตาคุณตาต้องกักบริเวณนะ
ปากก็บ่นไปแหละพอหลาน ลืมตาได้ก็หลงหลานอีกตามเคยเข้าใจไหมเนี่ย

คนโพสต์เนี่ยนะคะก็คือ คุณ พี่รัต ดา มีแต่ สร้างมันหา
คุณพี่รัฐดาบอกว่าคนในคลิปสามีพี่เอง
หมาเนี่ยเขาไม่ได้ชื่อน้ำแข็งนะคุณผู้ชม
ชื่อน้ำตาลนะเจ้า น้ำตาล อ๋อ

ฮะ เป็นตัวเดียวใน บ้านจาก ยี่สิบ กว่าตัวที่ไม่ยอมทำหมันดอม นี่ เห็น ไหมเนี่ยมีอีกแล้วเ

ใช่ชอบหนีออกไปเที่ยวนอกบ้าน
แล้วนี่ไง มี ลูกกลับ มาสองครั้งแล้ว เคย คิดบ้างไหม
คือน้ำตาลมันใจแตกมาหลายทีแล้วค่ะ
ติดง่ายเหลือเกิน พอพอ
สามีพี่เห็นเจ้าน้ำตาลออกลูกมาอีกเท่านั้นแหละ
ก็เหมือนจะดุแต่สุดท้ายก็รัก

น้ำแดงเตรียมมาเกิดได้เลยลูก